แล้วถ้าถูกทิ้งเอาไว้ที่ห้องพักตามลำพัง
อาจจะเกิดอันตรายได้เหมือนน้องคนนี้พลัดตกจากระเบียงค่ะ

ที่เจ้าหน้าที่พยายามเร่งเข้าไปช่วยเหลือน้องคนนี้นะคะ
เป็นเด็กหญิงวัยห้าขวบตกระเบียงจากชั้นห้า
แล้วมาค้างตึ่งอยู่ที่หลังคากันศาสตร์ชั้นสาม
เอาเป็นว่าน้องเนี่ยรอดปฏิหารแต่บาดเจ็บพอสมควร
ห้องเช่าที่นี่นะคะอยู่ที่พัทยาใต้ซอยสิบสามค่ะ
ที่ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

แล้วกู้ภัยเนี่ยก็พยายามเร่งช่วยเหลือนะคะ
โดยน้องเด็กหญิงมินนี่นามสมมุตินะคะอายุห้าขวบ
รีบประถมพยาบาลแต่น้องอยู่ในอาการตกใจร้องไห้ใหญ่เลย
แล้วก็บอกกับทีมกู้ภัยว่าน้องจุกท้องแล้วก็ปวดตรงสะโพก
กู้ภัยก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะ
พอถามน้องก็ได้ข้อความจากน้องแบบนี้บอกว่า
คือแม่ออกไปขายของพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วน้องอยู่ห้องพักคนเดียว
ก็เลยตัดสินใจปีนระเบียงด้านหลังห้องพักออกมาแล้วก็พลัดตก
ทีมข่าวของเรายังได้ข้อมูลมาเพิ่มด้วยนะคะว่าน้องเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงพลุ
แล้วอยากจะออกมาฟังเสียงพลุอยากออกมาดูก็เลยปีนออกมา

มีชาวบ้านค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาได้ยินคุณสุภกฤษนะคะ
สิงกาอายุสี่สิบเจ็ดปีบอกผมได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่าง
ตกลงมาจากชั้นห้าผมนึกว่าของข้างบนเนี่ยตกมาหรือเปล่าตุ้มอย่างนี้เลยฮะ
ชั้นสามหน้าอาคารดังสนั่นหวั่นไหวชะโงกหน้าต่างไปดูอ้าว
เจอน้องห้าขวบนอนแน่นิ่งอยู่ค้างอยู่บนหลังคากันศาสตร์แล้ว
ก็เลยรีบไปคว้าตัวน้องไว้ก่อนที่น้องจะตกร่วงลงมากระแทกพื้น
หลังคากันศาสตร์ชั้นสามเท่ากับตกมาสองชั้นนะ
ใช่ค่ะแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะที่เป็นพลเมืองดีไปคว้าตัวน้อง
เอาลงมาก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงก็คือคุณสุภเริกนะคะ

คุณผู้ชมน้องอย่างที่บอกแล้วค่ะเมื่อกี้ขวัญก็บอกไปแล้วว่า
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปทราบมาว่าน้องเนี่ยคือบอกว่าน้องได้ยินเสียงพลุ
แล้วอยากจะออกมาดูพลุนะคะก็เลยปีนออกมา
คืออย่างนี้ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าทำไมน้องถึงออกมาที่ระเบียง
น้องอยู่ห้องคนเดียวนะครับแต่ล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ทางพี่สุภเริกซึ่งเป็นพลเมืองดีเป็นเพื่อนบ้าน
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ไปพบเจอคุณแม่ของน้อง
คุณแม่ของน้องเดินทางเยี่ยมน้อง

ลูกได้ยินเสียงพลุด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ลูกก็เลยปีนระเบียงไปดูพลุ
แต่เกิดพลาดและตกลงมาจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
คือคุณแม่กับลูกเพิ่งจะย้ายมาอยู่พัทยา

โดยแม่จะปล่อยให้ลูกอยู่ที่ห้องและแม่จะออกไปทำงาน
จากนั้นแม่ก็จะกลับมาช่วงเวลาประมาณสักตีสองของทุกวัน
คือแต่ก็ถือว่าปล่อยเด็กน้อยนะ
เพราะเด็กอายุห้าขวบเองปล่อยเด็กอยู่ในช่วงหัวค่ำ

แต่แม่บอกว่าคือแม่ก็ต้องทำมาหากิน
เออนะฮะทำมาหากินทีนี้หลังจากนี้จะคอยดูแลลูก
ให้เป็นอย่างดีมากกว่านี้นะครับ
เพราะดีตอนนี้น้องก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นะคะดีที่ไม่เป็นไรมากนะ ใช่